คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ติดตามเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อายุทยานะฮะ
เพราะว่ามีการฆ่าเปลือยสาวโรงงานทิ้งคลอง
เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สิบหก วันแล้ว
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะคลี่คลายคดีได้
ท้ายที่สุดจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
คนร้ายเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปีเท่านั้นเองนะครับ
นี่แหละครับคดีที่เป็นคดีสะเทือนขวัญในพื้นที่
ของอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
เพราะว่านางสาววราพรอิ่มอาหารอายุสี่สิบปี
ถูกคนร้ายใช้กางเกงของผู้ตายรัดคอ
ใช้ของแข็งทุบที่ศีรษะจนเสียชีวิต
และนำร่างทิ้งลงคลองในลักษณะเปลือยนะฮะ
ที่คลองบางพระครูที่ตำบลตานเอนอำเภอบางปะหัน
เหตุเกิด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ครับตำรวจทำงานเต็มที่
นะหลักฐานที่ได้ในเบื้องต้นตั้งแต่ช่วงแรกนะฮะก็คือ
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งภายในโรงงานที่ผู้ตายเนี่ย

แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณโรงงานเหมือนกัน
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
และกล้องวงจรปิดหน้าร้านชำแห่งหนึ่งริมถนน
่งหน้าไป๓แยกวัดตาเอนนะครับ
ซึ่งมีผู้ชายจับกลุ่มยืนคุยกันอยู่หน้าร้าน
แล้วก็เห็นนะฮะในช่วงสองทุ่มยี่สิบแปดนาที
มอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตขี่ผ่านไป
และจากพยานที่เห็นว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์อยู่ท้องถนน
และปรากฏมีรถทั้งกระบะดำมีรถเก๋ง
มีรถจักรยานยนต์อีกสองคันอยู่ใกล้กับรถของผู้ตาย
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เวลาประมาณ สองทุ่ม
ตำรวจนะคุณนะต่อจิ๊กซอ ต่อจิ๊กซอทั้งหมดเลย
การสืบสวนของเจ้าหน้าที่คือแกะรอยจากกล้องเป็นหลัก
ทบทวนหลายครั้งหลายจุดเขาบอกแบบนี้
สอบพยานบุคคล แล้วก็ตรวจ
ตรวจบริเวณพื้นที่การก่อสร้างใกล้กับจุดเกิดเหตุ
สอบบุคคลในบริเวณนี้โดยรอบ โดยเฉพาะพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยนะครับ
ท้ายที่สุดต่อจิ๊กซอจนสามารถสาวถึงตัวคนร้ายได้สำเร็จ
ถือว่า สิบหก วันหลังการเสียชีวิตของนางสาววราพร
ตำรวจ สามารถที่จะนำตัวของวัยรุ่นชายอายุ สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างพักอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
มาสอบปากคำโดยคนงานรายนี้ผู้ต้องหารายนี้นะฮะ
สรุปเขาสารภาพว่าเป็นคนฆ่าจริง
ค่ะ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าวันเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นรถที่ใช้ในการก่อสร้าง
แล้วทีนี้ขี่ไปขี่มามาเจอกับผู้ตายโดยบังเอิญ

เขาก็เลยขี่รถตามประกบรถผู้ตาย
ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจนล้ม
บังคับให้ผู้ตายคือนางสาววราพร
คล่อมหน้ารถของเขา
และเขาขับพาไปยังจุดก่อเหตุ

ผู้ชายวัยสิบแปดปีคนนี้ผู้ต้องหารายนี้
ก็เลยใช้หินทุบหัวจนผู้ตายแน่นิ่ง
จากนั้นนำร่างผู้ตายทิ้งลงคลอง

ส่วนสร้อยคอทองคำกับมือถือเนี่ย
ตัวของคนร้ายอ้างว่าทิ้งลงคลองบริเวณจุดเกิดเหตุ

ทั้งหมดทั้งมวลที่ตำรวจสอบปากคำเข้ม

จะต้องทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะกรณีที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าแค่ประทุษร้าย

หรือจริงจะเอาทรัพย์สินแล้วก็ทรัพย์สินที่โยนทิ้งน้ำไปเนี่ย

ทีนี้ตำรวจก็ต้องคือจับกลุ่มได้แล้วนะ
แต่ทั้งหมดต้องเอาหลักฐานมาประกอบให้มัดแน่นหนาเลย
ทีนี้จับกลุ่ม

เมื่อเช้าก็ซื้อข้าวซื้อน้ำเดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่ห้องขัง
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าครอบครัวของเธอทำงานก่อสร้าง
และทีนี้พอตำรวจมาจับกลุ่มตัวลูกชายเธอในคดีฆ่า
ถามว่าผู้เป็นแม่ตกใจไหมตกใจ
และไม่คิดว่าลูกชายจะเป็นผู้ต้องหา

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ย
ลูกชายไม่มีอาการผิดปกติแต่อย่างใดนะคุณนะ

ที่เห็นลูกชายเป็นแบบนี้และลูกชายกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ครอบครัวบอกยังไม่เชื่อนะเพราะว่าโอ้โหลูกชาย
แล้วก็พี่สาวก็บอกว่าน้องชายเป็นคนนิ่งเลยนะฮะ
ทางด้านของญาติผู้ตายนะฮะญาติของนางสาววราพรเนี่ย
พอทราบข่าวว่าจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ก็เดินทางมาที่สพบางปะหันเหมือนกัน
แต่ว่าในเบื้องต้นตำรวจยังไม่ให้เข้าไปดูตัวผู้ต้องหานะ
เพราะเกรงว่าทางญาติของผู้ตายจะมีความโกรธแค้น

เพราะว่าตรงนี้มันก็มีครอบครัวของผู้ต้องหาอยู่ด้วย
ทีนี้ตำรวจบอกว่าทางครอบครัวและญาติเนี่ย
ก็ได้ฝากขอบคุณตำรวจที่ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาลงโทษได้สำเร็จนะฮะ
ก็ถือว่าคลี่คลายคดีอุกชะกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่อยุธยาได้แล้วนะฮะ อืมอาจารย์